คนที่ยิงประตูให้กับทีมชาติไทยนะคะนั่นคือเจริญศักดิ์วงกร
เป็นการทำประตูจากการยิงจุดโทษ
ซึ่งเจริญศักดิ์เขาก็บอกนะคะว่า
จริงแล้วนะตอนแรกเขาเกือบจะไม่ได้เป็นคนยิงจุดโทษด้วยค่ะ
ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่หกค่ะจากจุดโทษของเจริญศักดิ์วงกร
ก่อนที่สุดท้ายจบลงด้วยผลเสมอกับอิรัก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
หลังจบเกมค่ะเจริญศักดิ์ให้สัมภาษณ์นะคะว่า
ตอนแรกจะให้เบนเดวิสเป็นผู้สังหารจุดโทษในเกมนี้
เพราะว่าเบนเป็นคนที่มีความมั่นใจค่ะ
บอกว่าอยากจะให้เจริญศักดิ์รับหน้าที่
รู้สึกมั่นใจแล้วก็พร้อมจะทำตามที่โค้ชสั่งค่ะ ก็กดดันนิดนึง
แต่ก็มั่นมั่นมั่นใจตัวเองนิดนึงแล้วก็นิชิโนะก็ให้พี่จุนบอกว่าให้ให้ผมยิงอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็จะให้เบนยิงเพราะเบนเขาก็
อย่างไรก็ตามนะคะเว็บไซต์ของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะคะ
โปรแกรมค่ะว่าทีมชาติไทยจะแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้าย
สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคมนี้

ทำให้แฟนบอลหลายคนค่ะเกิดอาการสับสนว่า

จะต้องไปแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ตัวแทนของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ทีมชาติไทยวันเสาร์นี้นะคะ
จะลงแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
โปรแกรมเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ

ได้เปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมเกมวันเสาร์นี้แล้วด้วยค่ะ

ก็จะเป็นเกมในรอบแปดทีมสุดท้าย

ส่วนการแข่งขันนะคะหลังจากที่สามเกมแรก

ก็คือสองทุ่มสิบห้าเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนี้

เวลาห้าโมงสิบห้านาที

ยู ยี่สิบสาม ในรอบแปดทีมสุดท้าย
ก็ต้องรอดูค่ะว่าใครนะคะ

อาราเบียซีเรียหรือว่ากาตาค่ะ